ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์ที่กระบะคันนี้เนี่ย
คุณตาเมามาเลยแล้วก็มาชนท้ายกระบะคันอื่น
กระบะคันอื่นเขาก็พุ่งไปไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็พุ่งเข้าไปในร้านของชำ
รู้ไหมเจ้าของร้านอยู่ตรงนั้นด้วย
เจ้าของร้านจะรอดไหมเดี๋ยวให้ดูกล้องวงจรปิดก่อนค่ะ
อันนี้มุมด้านนอกนะที่กระบะลูกศรสีแดงชี้ชี้อยู่เนี่ย
คือเขาเมาคนขับเมามาแล้วก็โครม
ชนท้ายกระบะที่ลูกศรสีเขียวนั่นแหละค่ะ

ในร้านของชำมีเฉียดกว่านี้อีกนะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมสภาพตอนที่รถกระบะ

โอ้โหนี่แบบนี้

เจ้าของร้านของชำอยู่ตรงนั้นพอดี

ใช่ค่ะแล้วจะเป็นอะไรไหมจะอันตรายไหมคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
ถนนสายคลองปูนปากน้ำประแส

ซึ่งรถคันที่จอดอยู่เนี่ยเป็นรถสีบรอนทอง
แล้วรถคันที่มาชนเนี่ยเป็นรถคันสีบรอนค่ะ
พอพุ่งเข้าไปในร้านขายของชำแบบนี้
ตำรวจไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเลยล่ะ
เราเจอสภาพรถเนี่ยพังยับเยินเลยนะ
คนขับเองคือคุณตาอำนวยชัยทิพย์ธารา

ที่พันผ้าก๊อสพันหัวอยู่แบบนี้
มีแผลแตกที่หัวก็รับสารภาพแหละ
ว่าดื่มเหล้าเมาเมามากด้วย

ทีนี้อันนี้คือคุณตาคนที่ขับรถมาชนคันแรกเลยนะ
แล้วไปดูหน่อยกระบะอีกคันนึงที่โดนชน
พุ่งเข้าไปในร้านขายของชำ
พอไปดูที่ร้านเนี่ย อุ้ยมอเตอร์ไซค์ ที่อยู่หน้าร้านขับรถมา จากไหนแล้วจะไปไหนครับจาก
โดนกระบะพุ่งมาชนก่อนก็เสียหายสองคัน
มีแรงงานชาวเมียนมาเจ็บอีกหนึ่ง
กู้ภัยก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลแกลง
นี่สภาพหน้ารถเป็นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทีนี้เจ้าของร้านชำคุณป้าสมัย
ป้าสมัยบอกว่านั่งขายของอยู่หน้าร้านจู่นะ
รถพุ่งมาพอดีเฉียดไปนิดเดียวค่ะ

คุณยายบอกว่ารู้ไหมยายตกใจมากเลยนะ
ถ้าเกิดว่ามันเอียงมาหายายนิดเดียวยายว่ายายตายเลย

ใช่ค่ะยายแล้วยายยายห้อยพระอะไรเนี่ย

พระเครื่องที่ห้อยคออยู่เนี่ยนะคะ
ยายเชื่อว่าเป็นบารมีของเหรียญเสด็จเตีย
พระเจ้าบรมวงเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
รวมถึงมีพระเครื่องที่ห้อยอยู่ที่สร้อยอีกเพียบเลย
ยายบอกอันนี้ยายเอาติดตัวไว้ประจำเลยนะคะ
แต่ยายยาย โชคดีเพราะหลวงพ่อช่วยไหมเนี่ย

หลวงพ่อต้องช่วยลูกแล้วหลวงเตี้ยก็อยู่
ของมีมีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้หลายองค์เลย หลายองค์

เสด็จเตียหลวงพ่อช่วยยาย
ยายเชื่อแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้รถกระบะคันต้นเหตุ
เดี๋ยวตำรวจต้องเอาตัวคนขับไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อย
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาดื่มมาเยอะแล้วเขาก็เมาจริง
หลังจากนั้นก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่เห็นสภาพรถแล้วทั้งสองคันโอ้โหมันยับแบบนี้เลยนะคะ